คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้ถึงขั้นที่เราจะต้องมีการชี้พยานหลักฐาน อืม
แบบโจ่งแจ้งกันแล้วนะคะนี่คนร้ายคดีกระทำอนาจารย์
เมื่อคนร้ายปฏิเสธเสียงแข็งตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไง
ต้องให้ผู้เสียหายชี้อวัยวะเพศค่ะ
ว่าใช่คนที่ไปกระทำอนาจารย์เธอไหม
ต้องขนาดนั้นเลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตีสี่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ
ตำรวจสพหาดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบหอพักย่านทุ่งเสาค่ะ
เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้ายบุกมาที่ห้องนี้
ห้องนี้เขาอยู่กันสองคนเป็นแฟนกันนะคะ
คนหนึ่งอายุสิบเก้าอีกคนอายุสิบหกค่ะ
ตอนตีสี่ไฟที่ห้องดับก็เลยทำให้หนึ่งในสองคนเนี่ยเปิดประตูออกไปดูแผงไฟข้างนอก
ไปเจอชายสวมไอ้โม่งค่ะจับล็อกคอแล้วเอามีดจี้คอพาเข้าไปในห้อง
บังคับจะทำอนาจารย์ทางด้านหลัง
บอกกับแฟนที่นอนอยู่บอกอยากดูก็ดูเลย
หรือไม่งั้นก็ห่มผ้าไปซะไม่งั้นจะเอามีดแทง
ทำอนาจารย์ต่อหน้าแฟนนุ่มของผู้เสียหายด้วยเนี่ยนะ
ใช่ ซึ่งฝ่ายผู้เสียหายที่ถูกล็อกคออยู่เนี่ยก็กลัวแฟนจะเป็นอันตราย
ก็เลยออกอุบายว่าเออเป็นประจำเดือน คนร้ายไม่ฟังค่ะ
ยังไงก็จะทำให้ได้ ลากน้องขึ้นไปที่ชั้นสี่ดาดฟ้าตรงนี้เลยค่ะ ครับ

ก็คือให้ใช้ปากสำเร็จความไคร้ แล้วก็ช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็หนีไปซึ่งน้องผู้เสียหายบอกจำได้แม่นเลย
วัยวะเพศคนร้ายมันมีลักษณะพิเศษ
ไม่ไม่ต้องให้ให้น้องให้เขาน้องก็ปุ๊บครั้งสองครั้งแล้วก็พอสักพักน้องปัดออกน้องอ้วก มีน้ำลายอยู่เขาบอกว่าอะไรอะเขาเขา เสร็จ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็น้องบอกว่าน้องอาจจะหนีน้องน้องทุ่มอวัยวะเขาหนึ่งครั้งแล้วก็เขาล็อกคอหนูแล้วก็เอามีดจี้หัว ลงมา แล้วก็ไปเลย
สำคัญเป็นภาพชายต้องสงสัย
ขณะเดินเข้าไปที่ตึกของโรงแรมคน
นี่แหละค่ะชายต้องสงสัยแต่นี่คือตอนไปจับแล้ว

ทางตึกของโรงแรมที่อยู่ติดกับหอพักที่เกิดเหตุ
แล้วก็เดินออกมาทางซอยข้างในช่วงเวลาเดียวกันกับตอนเกิดเหตุ

หน้าตารูปภัณฑ์สันธารคือมันชัดเหลือเกิน ครับ

ไปจับตัวผู้ชายคนนี้ชื่อภูริวิทย์นะคะ
อยู่บ้านพักถนนเทียนเจาะอุทิศ

โอ้โหเขาปฏิเสธเสียงแข็งมากคิง
ไม่ผมไม่ได้ทำไม่ได้ไปก่อเหตุ

ผมแค่ไปหาเพื่อนที่พักอยู่ในโรงแรมที่เกิดเหตุ
แล้วผมชอบมาเปิดห้องพักที่นี่เป็นประจำ

ก็ต้องเรียกน้องผู้เสียหายมา

เพราะว่าฝ่ายแฟนนุ่มเขาก็เห็นเหมือนกันถูกไหม

ก็เรียกผู้เสียหายทั้งสองคนมาเลยบอก

ทั้งสองคนก็บอกว่าใช่คนนี้แหละ
ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าผมไม่ได้ทำ
ยืนยัน ยังยืนยันนอนยันว่ายังไงผมก็ไม่ได้ทำ

เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกเขาจำได้ว่า

มันมีอวัยวะเพศที่

ตำรวจก็ต้องเปิดให้ดูเลยว่าใช่ไหม

น้องผู้เสียหายก็บอกคนนี้แหละมันใช่จริง
เขายังคงปฏิเสธค่ะคิง

งั้นเอาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบละกัน
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของน้องผู้เสียหาย

ถ้าตำรวจกล้าออกหมายจับแบบนี้ก็น่าจะตรงแล้วล่ะครับ
ตำรวจเลยขอสารจังหวัดสงขลาออกหมายจับแล้วก็แจ้งข้อหาเลยนะคะ
คือชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ

บุกรุกเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ
และพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

เพราะตรวจสอบประวัตินายภูริวิทย์คนนี้ไปเนี่ยนะ
ก่อคดีพยายามฆ่า

ติดคุกมาก็หลายครั้งแล้ว
แต่ทุกครั้งคนร้ายปฏิเสธแล้วมันไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจก็เลยทำได้แค่ แจ้งข้อหาเสพยาเพราะปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ

และที่น่าสงสารคือในมุมของผู้เสียหายต้องเลิกกับแฟนหนุ่มนะ